เผชิญกับพายุโซนร้อนที่ชื่อว่าศิลากูนะคะ
มันก็เลยทำให้มีฝนตกหนักทั่วทั้งประเทศ
หลายพื้นที่ก็แตกต่างกันไปก็ต้องระมัดระวังในทุกทาง
ก่อนหน้านี้ที่เลยเนี่ยมีน้ำป่าไหลหลาก
คือฝนตกจนฝ่ายขาดน้ำไหลท่วมเข้าบ้านประชาชน
ตอนนี้เริ่มกลับเข้าสู่สภาพปกติแล้ว
แต่ตอนนี้ไปหนักอยู่ที่ทางภาคเหนือนะคะ
พายุโซนร้อนเนี่ยทำให้ฝนตกหนักตลอดต่อเนื่อง
ตอนนี้ถนนบางสายที่เชียงใหม่เชียงรายเริ่มขาดแล้ว

เมื่อคืนนี้มีน้ำป่าไหลทะลักกัดซะผิวถนนค่ะ

สายเชียงใหม่เชียงรายอยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นถนนสี่ช่องจราจรนะคะ
เสียหายไปหลายจุด ฝั่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย แล้วก็ฝั่งอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงคุณผู้ชมสภาพก็คือดูไม่ออกเลยค่ะว่านี่คือเคยเป็นถนนมาก่อน
ซึ่งการซ่อมแซมเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการเคลียร์พื้นที่นะคะ แต่ด้วยความที่ฝนยังตกอย่างต่อเนื่อง
น้ำป่าช่วงก่อนเที่ยงวันก็เพิ่มระดับขึ้นมาอีกก็เลยเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ส่วนที่เชียงรายนะคะผลพวงของน้ำป่าไหลหลากท่วมถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดเมื่อสักครู่เนี้ยทำให้ทางเบี่ยงช่วงกิโลเมตรที่หกสิบสอง
ซึ่งกำลังมีการก่อสร้างสะพานแล้วก็ทางเบี่ยงสะพานก่อนถึงสวนรุกขชาติน้ำป่าพัดถนนขาดไปอีกเส้นหนึ่งค่ะ
ขาดไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วด้วยนะคะจนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถให้รถสัญจรไปมาได้เจ้าหน้าที่ก็พยายามแก้ไขอย่างเร่งด่วนแล้ว
คาดว่าเย็นวันพรุ่งนี้น่าจะเปิดให้ใช้การได้ค่ะ ซึ่งน้ำป่าที่ไหลหลากมาเนี่ยนอกจากจะตัดถนนแล้วยังไหลเข้าท่วมบ้านเรือน แล้วก็พื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในตำบลเวียงกาหลงด้วย
ชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ
ที่บ้านป่าแดงตำบลป่าแดงแล้วก็ตำบลช่อแฮอำเภอเมือง น้ำในแม่น้ำแคมแล้วก็น้ำในห้วยแม่ก่อเนี่ยล้นตลิ่งไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้านค่ะ
ท่วมหลังวัดพระธาตุช่อแฮไปด้วยนะคะ ส่วนที่อำเภอร้องกวางก็มีน้ำป่าจากห้วยแม่คำมีไหลทะลักท่วมบ้านเรือนชาวบ้านหมู่สี่ที่ตำบลไผ่โทน
เศษต้นมงต้นไม้กิ่งไม้ก็ไปปิดทางเดินจนชาวบ้านเนี่ยต้องออกมาช่วยเจ้าหน้าที่อบจแพร่นำรถแบ็คโฮตักเอาเศษไม้ออกจากสะพานเพื่อที่จะได้มีการสัญจรกันได้เบื้องต้นก่อนค่ะ

น้ำป่าไหลหลากและฝนก็ยังตกอย่างต่อเนื่องมีน้ำท่วมขึ้นหลายหมู่บ้านค่ะ
พื้นที่อำเภอวังเหนืออำเภอแจ้ห่มแล้วก็อำเภอเมืองปานนะคะ
ตอนนี้เบื้องต้นมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายห้าร้อยหลังคาเรือน
บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะคะ
พื้นที่ทางการเกษตรก็ถูกน้ำทำให้เสียหายไปมากกว่า สามพัน ไร่
เลี้ยงเกษตรกรถูกกระแสน้ำพัดหายไปเป็นจำนวนมากค่ะ

จริงเนี่ยโซนร้อนซินลากูถือว่าเป็นพายุลูกแรกที่พัดเข้ามาในประเทศไทย

เวลา๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙นที่๑๙